คือทำร้ายคนที่เปิดร้านค้าเปิดบริการคลินิกเสริมความงามมาแล้ว

อย่างล่าสุดค่ะคลินิกของคุณฟุ๊กจิระเอง

จะเปิดดีหรือจะปิดดีงงไปหมดแล้ว
ล่าสุดนักแสดงหนุ่มฟุ๊กจิระยิ้มออกแล้วค่ะ
เพราะว่าคลินิกกลับมาเปิดให้บริการเสริมความงามได้แล้ว
บันเทิงไทยรัฐเองได้สัมภาษณ์เปิดใจหนุ่มฟลุ๊กนะคะ
ฟลุ๊กเนี่ยบอกกับเราว่าเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลย
ที่ผ่านมาเนี่ยสูญเสียรายได้ไปเยอะมาก
สงสารลูกน้องกระทั่งแม่บ้าน
บางคนเนี่ยไม่มีแม้จะเงินแม้เงินที่จะไปซื้อข้าวกิน
คือต้องให้กู้ยืมแบบไม่คิดดอกเบี้ย
ตอนนี้ทุกคนก็ดีใจนะคะที่ได้กลับมาทำงาน

แต่บอกเลยนะจ๊ะว่าทุกคนทาปากแดงทุกคนเลยค่ะ
แล้วก็ใส่ใจดูแลเรื่องความสะอาดเรื่องความปลอดภัย

ส่วนภรรยาค่ะคุณแอปเปิ้ลตอนนี้ก็อยู่บ้านนะ

คุณฟลุ๊กเองก็ช่วยดูแลลูกอย่างเต็มที่
เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ถ่ายละครเลยนะคะ

ยังไม่ได้ตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงต่อดี

วันนี้แม้จะมีแมสอยู่

จัสคาร่าแน่นทุกคนจะพร้อมมีความรู้สึก

มีกระปี้กระเป๋าอยู่บ้านเต็มที่

ปกติผมเนี่ยถ้าเกิดทำคลินิกเราก็ยังมีพอมีเวลาอยู่ที่บ้าน
แต่ว่าพอเรื่องถ่ายละครนี้มันไม่ได้จริง
เนี่ยพอเป็นโควิดเนี่ยได้ดูทุกอย่าง

แทบจะไม่ได้เป็นพ่อแล้วแทบจะเป็นแม่อีกคนแล้ว
มาดูดนมป๊าป๊าเลยลูก

เทคนิคการเลี้ยงลูกการอุ้มลูกเนี่ย

ตั้งแต่วันแรกที่ลูกอีกคนคลอด